ณถนนเพชรเกษมนะครับ บริเวณหลักกิโลเมตรที่สามร้อยเก้าสิบเจ็ด
หน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอบางสะพาน ฝั่งตรงกันข้ามขาขึ้นนะครับ
จะเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ และจะเป็นโรงเรียนธนาคารออมสินนะครับขณะนี้ น้ำ
ท่วมถนนนะครับมีระดับน้ำความสูงประมาณ สามสิบเซนติเมตรนะครับ
รถเล็กสัญจรด้วยความยากลำบากนะครับ การจราจรนะครับติดขัดนะครับ
ต้องชะลอนะครับ จะเห็นว่ารถนะครับรถเริ่มมา กระจุกตัวนะครับ
กระจุกตัวบริเวณนี้นะครับ โดยเฉพาะรถทัวร์นะครับรถทัวร์
นะครับ อ่านะครับบริเวณถนนเพชรเกษมฝั่งขาขึ้นนะครับ
กิโลเมตรที่สามเก้าเจ็ดตรงข้ามสถานีตำรวจภูธรอำเภอบางสะพาน นะครับ
บริเวณหน้าโรงเรียนธนาคารออมสินนะครับขณะนี้น้ำสูงสามสิบเซนติเมตร
ครับรถเล็กสัญจรด้วยความยากลำบากนะครับรถใหญ่ยังผ่านได้สะดวกอยู่
คาดว่าถ้าน้ำไม่ลง ตรงนี้จะเป็นจุดนะครับ
จุดจุดหนึ่งนะครับที่รถติดนะครับ